มีประชาชนเขาร้องเรียนมานะฮะ
เวลาจะไปต่อทะเบียนต่อพรบรถเนี่ย
แล้วก็ไปกรมการขนส่งทางบก
ตอนจะขับเข้าไปรถมันก็ติดอยู่แล้ว
แต่มีมอเตอร์ไซค์มาเคาะประตูเคาะกระจก
ก๊อกก๊อกก๊อกก๊อก เคาะทำไมเหรอฮะ เคาะทำไมอะ

เพราะตำรวจเขาปราบปรามแก๊งเหล่านี้แล้วนะฮะ

ที่สร้างความเดือดร้อนรำคาญใจ

เขาไม่ใช่วินมอเตอร์ไซค์นะ
แต่แก๊งพวกนี้เป็นแก๊งไหนรู้ไหมคุณ
อาสาเป็นนายหน้าในการต่อทะเบียนต่อพรบให้

ตะโกนถามเลยไปต่ออะไรมาต่อทะเบียนเหรอ
พรบมีหรือยังแบบนี้จะพาไป
ถ้าพาเข้าไปแล้วเขาจะเรียกค่าในหน้า
คุณผู้ชมฮะเรื่องนี้ตำรวจได้รับแจ้งมาจากประชาชน
บอกโอ้โหสร้างความเดือดร้อนรำคาญแล้วนะ
และอย่างหนึ่งบางคันหมายถึงมอเตอร์ไซค์นะ
ขี่สวนเลนไปมาชวัดเฉวียนอยู่แถวนั้นแหละ
คอยดักคอยถามรถคันที่จะเข้ากรมการขนส่งแบบนี้
กลัวเรื่องของอุบัติเหตุและที่สำคัญกลัวการข่มขู่
เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นบ่อยรอบกรมการขนส่งทางบกนะฮะ
ตรงจตุจักรจนมีประชาชนร้องเรียนถ่า
ผ่านทางทราฟฟี่ฟองดูกันมาจำนวนมากเลยของกรุงเทพมหานครเขานะครับ
ล่าสุดตำรวจสนบางซื่อกวดขันเอาจริงนะ
สามารถจับแก๊งเคาะกระจกรถยนต์รวมทั้งสิ้นได้สิบราย
โดยพฤติการของแก๊งนี้คุณคือจะขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยแหละฮะ
ประกบกับรถยนต์เคาะกระจก
ก๊อกก๊อกก๊อกก๊อกเป็นนายหน้าต่อทะเบียนทำพรบ.
ก็ขี่วนไปเวียนมาขี่ย้อนสอน
บางครั้งขับบนฟุตปาดเฉียวชนคนเดินบนทางเท้า
และถ้ามีคนหลงกลนะก็จะถูกโขกคุณ

เรียกเก็บค่าบริการเหรอ เรียกราคาเก็บค่าบริการแบบโหดเกินจริงค่าในหน้าด้วย คุณขวัญคุณขวัญโดนแพงไหมอะ ฉันว่าเขาเสนอแล้วบอกราคา ไม่ดิฉันไม่ได้ตามเข้าไปหรอก ดิฉันบอกเขาเลยไม่ต้องค่ะพี่ไม่ต้องค่ะไม่ต้องค่ะโบกมืออย่างเดียว คุณขวัญไม่ต้องค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเข้ากรมเองเข้ากรมการ
ขนส่งทางบกเองได้ใกล้จะถึงอยู่แล้วนะคะ
ตำรวจพอจับกลุ่มตัวได้ควบคุมได้แล้วก็แจ้ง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
แต่บางคนเนี่ยเขาก็ยอมเขาบอกว่าก็เป็นการอำนวยความสะดวกให้พวกเขาหมายถึงว่า คนที่จะ มาต่อทะเบียนอะไรแบบ นี้ อ่า เออ ครับ ก็มี สองกรณี เนาะบางคนรู้อยากทำให้มันเร็ว ขึ้นแต่บาง คนบอกไม่รู้ ก็ตาม เข้าไปก็ถูกโขก ไม่ คุณแล้ว บางคนเขาไม่รู้นะเขา ไม่รู้เขาก็คิดว่าเอ๊ะเป็นหนึ่งในเจ้าหน้าที่มาอำนวยความ สะดวกหรือเปล่าแล้วเดี๋ยวจะ ได้เร็วมากขึ้น ปรากฏไม่ใช่ อืม ค่ะ อืม ไม่รู้